ก่อนที่สองทีมเราเสนอข่าวไปแล้ว
นะครับก็ได้สองชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ซึ่งก็จริงเกือบจะปิดดีลไปแล้ว
แต่ว่ามีการถอนทีมไปเขาไม่สะดวก
ก็มีการหายหนึ่งทีมซึ่งเราทราบกันแล้วว่าเป็นทีมจากทวีปอะไร

เดี๋ยวเรารอความคืบหน้าชัดเจนจากสมาคมอีกครั้งหนึ่ง
การประชุมวันนี้นะครับทีมงานถ่ายละสดของไทยรัฐทีวี
ก็ประชุมกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ถึงความพร้อมการสรุปวันเวลาที่แน่นอนในการแข่งขัน

ปีนี้เหมือนเดิมนะครับเตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน ยี่สิบสาม

ระบบน็อกเอาท์น็อกเอาท์เหมือนเดิมนะครับ
ก็จะได้ทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์
ที่จะเดินทางมาร่วมโทรเมนต์กับเราแน่นอน

แต่ทีมเดี๋ยวรอสรุปนะครับไม่น่าเกิน
สัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนแล้วครับ

ก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง

แล้วก็จะมีการจับสลากประกบคู่

ซึ่งสถานที่การจับสลาก

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนก็จับตามองนั่น
คือสัญญาของมิรวรรณรายวัชนะคะกุญซือทีมชาติไทยคนปัจจุบัน

จะหมดลงในช่วงเดือนเมษายน

ก็ได้ยื่นสัญญาให้พิจารณาแล้ว

คือสัญญาเก่าเนี่ยเซ็นแค่ปีเดียว ครับ
นอกจากระยะเวลาของสัญญาที่มากขึ้นด้วย
ก็อยากจะได้ค่าตอบแทนที่มากขึ้นเหมือนกัน

อยากจะให้รายวัชเองกำหนดเป้าหมาย

เกี่ยวกับการพัฒนาระดับ

ก็น่าจะมีขึ้นในอีกไม่นานนี้ค่ะ
รายละเอียดของสัญญาก็

เขาต้องการให้เราทำสัญญา

สิ่งที่สมาคมได้

ไว้กับโค้ชและทีมงาน

เป้าหมายของคุณที่จะทำให้ทีมชาติไทย

ส่วนทีมไทยนะครับ

ไปที่ย่านใจกลางเมืองเซี่ยงไฮประเทศจีน

เข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็ยังไม่ได้หรอก
แน่นอนก็อยากจะให้เผชิญกับสภาพอากาศเย็น

ปัญหาหลักคือมีฝนแล้วก็ยังไม่สามารถ

ก็มีความเสียหายเล็กน้อยนะครับ

ก่อนจะเดินทางไปที่เมืองเจียงหยิน

พบกับเกาหลีเหนือวันที่สิบมกราคม
ที่สองเจอญี่ปุ่นสิบสามมกราคม
แล้วก็เกมสุดท้ายเจอกับปาเลสไตน์สิบหก

มาถึงที่ฟุตบอลหญิงกันบ้างนะคะก็
กำลังเตรียมสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมกันอยู่หลังจากหยุดพักช่วงปีใหม่มา
ซึ่งก็ได้นี่เลยค่ะมิรันดาส่วนหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันมาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะคะ

ฝึกซ้อมเน้นที่การเรียกพละกำลังคืนกลับมาหลังจากหยุดพักไป
แล้วก็ทบทวนเทคติกต่างซึ่งมานามแป้งผู้จัดการทีมก็พูดถึงมิรันดานะคะว่า
มีความเป็นมืออาชีพมากร่างกายสมบูรณแข็งแรงอยู่แล้ว

ซึ่งณตอนนี้ก็กำลังจะขอประสานขอตัวมิรันดามาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคม
ให้มาซ้อมกันยาวเพราะว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นที่จอแดนในช่วงเมษายน
ถ้ามีนาได้มาซ้อมกับเพื่อนยาวได้ซ้อมแท็กติกกันก็น่าจะดีกว่านี้
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเบิร์กเล่ที่สหรัฐอเมริกานะคะรัฐแคลิฟอร์เนียต้นสังกัด
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีรวมถึงครอบครัวของมิรันดาด้วย